บอกเลยว่าเป็นข่าวดีให้กับแฟนของโตโน่และนิชาแบบสุดเลย
แล้วบอกเลยนะคะว่าแฟนคลับเนี่ยปลื้มปริ่มสุดเอาคุณดูภาพหวานชื่นมื้นกันเป็นครอบครัวนะคะ
สร้างความสุขให้กับกองเชียร์เมื่อช่วงคริสต์มัสไปหมาด
เมื่อพี่โน่กับน้องนิชาเนี่ยเขามารวมตัวจัดปาร์ตี้กันสุดอบอุ่นสองครอบครัว
งานนี้แฟนก็ลุ้นกันสุดตัวแล้วค่ะว่ารวมตัวสองบ้าน
ปีหน้าต้องได้ฟังข่าวดีขยับสถานะอีกคู่นึงแน่

ใช่แต่หนุ่มโตโน่นะคะยังชิลบอกว่าทุกอย่างเนี่ยยังเหมือนเดิม
และเข้าใจที่ทุกคนจะจับตามองคู่ของตัวเองเป็นพิเศษ
เพราะว่าอินมาจากละครจริงเหรอจ๊ะพี่โน่จ๋า
ก็เชิญทุกคนที่เราสนิท
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในวงครับ ญาติญาติ ทุกคนนะครับ

ครอบครัวนิชาก็มาครับแล้วพอดีนิชาแพ้เกมเราก็เลยทำโทษ

ถ้าเปิดตัวก็บอกว่าเปิดตัวครับแต่ว่านี่ไม่ใช่
เราเป็นพี่น้องที่ดีนะครับเป็นเพื่อน
แล้วตอนนี้ก็สนิทกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เดี๋ยวถ้าถึงเวลาถ้ามันใช่เดี๋ยวคงบอกครับ
เออก็นิดนึงเดี๋ยวรอเวลา
ถ้ามันใช่เดี๋ยวเขาคอนเฟิร์มเอง
ตอบแบบนี้กึ่งรับกึ่งสู้แบบนี้ต้องบอกว่า
แฟนจะพอมีลุ้นไหมนี่ฉันหอบเลยนะ
เพราะว่าวิ่งไปเอาข่าวพี่โตโน่มาฝากคุณผู้ชม
ไงคุณ เพราะคุณไปฟังเสียงมาข้างบนใช่ไหมว่าอยากจะฟังชัดๆเลย

สรุปว่าตอนนี้ยังเป็นพี่น้องแต่อนาคตมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์

เออนะคะเดี๋ยวจะมีผลงานละครคู่กันด้วย